สวัสดีครับมาติดตามกันต่อกับข่าวเศรษฐกิจยามเช้ากับผมทัศนัยโค้ทองครับ
คุณผู้ชมครับสุดสัปดาห์นี้ถ้าใครไม่รู้ว่าจะไปเที่ยวที่ไหน
คุณผู้ชมเตรียมแพ็คกระเป๋าแล้วไปพร้อมกันครับ
วันนี้ผมมีหนึ่งงานมาฝากคุณผู้ชม
รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
เป็นงานที่ต้องการจะเชื่อมโยงเรื่องของการท่องเที่ยวสำหรับกลุ่มภาคการตอนล่างหนึ่ง
ประกอบไปด้วยจังหวัดสุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรีแล้วก็นครปฐมครับ
ซึ่งถือว่าเป็นกลุ่มจังหวัดที่มีศักยภาพทั้งเรื่องของการท่องเที่ยว
วัฒนธรรมทั้งธรรมชาติทั้งเรื่องของภาคการเกษตรครับ
และวันพรุ่งนี้ครับกลุ่มภาคกลางตอนล่างหนึ่ง
เขามีการจัดงานสำคัญขึ้นมาหนึ่งงาน
ชื่อว่าเทศกาลดนตรี สามร้อยหกสิบ องศา
เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวร่วมกันครับ

คุณผู้ชมไปแล้วจะได้ชมอะไรกันบ้าง
วันนี้ผมได้รับเกียรติจากคุณเสถียรพงศ์มากสิริครับ
ท่านเป็นรองผู้ว่ามราชการจังหวัดสุพรรณบุรี
วันนี้มานั่งอยู่กับผมแล้วครับท่านสวัสดีครับ

ท่านครับงานที่จะจัดขึ้นที่ส่งเสริม
เรื่องของการเชื่อมโยงการท่องเที่ยวร่วมกันของกลุ่มภาคกลางตอนล่างหนึ่ง

ครับ โครงการ กิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดสุพรรณบุรี

เราเรียกว่าเทศกาล สามร้อยหกสิบ องศา ดนตรี สามร้อยหกสิบ องศา
เป็นกิจกรรมหนึ่งในโครงการนวัตกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวของ

ก็คือกลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนล่างหนึ่งเนี่ยก็จะมี
นครปฐมราชบุรีกาญจนบุรีแล้วก็สุพรรณ
ซึ่งทั้งสี่จังหวัดนี้ก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายเหลือเกิน
เช่นนครปฐมแล้วก็จะมีเจดีย์องค์พระองค์พระปฐมเจดีย์นะครับที่ราชบุรี
ก็จะมีตลาดน้ำตลาดน้ำดำเนิน
กาญจนบุรีก็มีสะพานข้ามแม่น้ำแควร์

ทีนี้ของจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยเรามีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะเหลือเกิน นะครับ อืม
ไม่ว่าจะเป็นบึงฉวากนะครับตลาดร้อยปีสามชุก บ้านควาย ครับ อืม
หรือว่าที่วัดไผ่โรงงัว

แล้วก็ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอื่นอีกเยอะครับ
โดยเฉพาะที่อำเภอด่านช้างเนี่ย
เป็นอำเภอที่มีความสวยสดงดงามในเรื่องของธรรมชาติอย่างมากเลย
เป็นสิ่งที่เรามีอยู่เป็นต้นทุนที่เรามีอยู่
เราก็อยากจะหยิบตรงนี้ขึ้นมาเพื่อเชิญชวนนักท่องเที่ยวได้มาเที่ยวที่นี่ ครับ
เราก็คิดว่าเออทำยังไงประชาชนก็ถึงจะมาเที่ยวที่ด่านช้างนะครับ
ก็เลยจัดกิจกรรมเทศกาลดนตรี สามร้อยหกสิบ องศาเนี่ยขึ้นมา
เพราะว่าที่ด่านช้างเนี่ยเหมือนกับสวิสเตอร์แลนด์น้อย

เพราะว่ามีทิวเขาสวยงามนะครับมีทิวเขาสวยงามแล้วก็ บรรยากาศน่าไปสัมผัสอย่างมาก
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านเข้าไปเนี่ยนะครับนอกจากจะไปชมดนตรีต่างๆที่เราจัดให้แล้ว
กลางวันนะครับท่านสามารถที่จะเดินทางขึ้นไปที่ตะเพิงขี้ ครับ
ในระหว่างทางท่านก็จะไปถึงจุดชมวิว
ผมนำเรียนทุกท่านว่าถ้าท่านจะไปเชียงใหม่ไปเลยไปอะไรต่าง
เพื่อไปสัมผัสเมฆไปสัมผัสอะไรต่างๆเนี่ย นะครับมาที่นี่นะครับ อา
อยู่ ใกล้จากกรุงเทพ อ่าสุพรรณ เราก็มีฮะ สุพรรณก็มี อา ครับ
ท่านขึ้นไปที่จุดชมเมฆเนี่ยจุดชมวิวเนี่ย นะครับท่านสามารถเอาเท้าแตะเมฆได้เลยอืม

แล้วตอนนี้เราเรากำลังจะปรับปรุงพัฒนาว่า
จะตัด ทำทำบันไดลงไปสักนิดหนึ่งเวลาที่ท่านลงไปลงไปแล้วถ่ายรูปเนี่ยให้
ให้เมฆอยู่ระดับอกของท่าน นะครับจะเป็นสภาพเป็นบรรยากาศที่สวยงามมากนะครับ โอ้โห
ขึ้นไปอีกหน่อยนึงท่านก็จะไปสัมผัสกับผู้เตย ครับ
ซึ่งตรงผู้เตยก็จะมีเป็นเต็นท์นอน
เป็นเต้นนอนสถานที่ท่องเที่ยวมาพักผ่อนหย่อนใจ
ขึ้นไปอีกนิดนึงก็จะไปเจอหมู่บ้านกะเหรี่ยง
ซึ่งมีวัฒนธรรมมีอารยะของเขา
แล้วถ้าเกิดว่าออกจากหมู่บ้านกะเหลี่ยง
ท่านสามารถเดินทางไปที่ยอดเขาเทวดา
ที่ท่านในอำเภอชุดในอำเภอในอำเภอด่านช้าง
เนี่ย นำคู่สมรสไปจดทะเบียนบนยอดเขาเทวดามาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเวลามองมาจากยอดเขาเทวดา
ท่านจะเห็นความสวยสดงดงามของของทิวเขา
ของแม่ไม้ต่างที่เขียวเหมือนสวิสเตอร์แลน

นี่คือแค่จังหวัดเดียวนะพูดวันนี้ก็ไม่จบนะ
ทีนี้ผมอยากทราบถึงไฮไลท์ของงานเทศกาลดนตรี สามร้อยหกสิบ องศา
ว่างานนี้จัดขึ้นมาไฮไลท์ของมันคืออะไรท่านครับ
คือ ที่บอกแล้วนะครับว่าเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว

ครับเราอยากจะเชิญนักท่องเที่ยวทั้งในประเทศและต่างประเทศ
ได้มาเที่ยวที่ด่านช้างได้มา เที่ยวที่สุพรรณบุรี อืม ครับ
เราเราหวังว่าการท่องเที่ยวเนี่ยจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ
ถ้าเราจัดงานประชาชนแถบรอบทั้งอำเภอด่านช้างอำเภออูทอง
อำเภอสามชุกอะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะนำสินค้าต่างๆมาขาย
ที่บริเวณงานได้ เป็นการทำให้ เศรษฐกิจมันหมุนนะครับ อื ม ครับ
ประชาชนจะได้อยู่ดีมีสุข แล้วก็ไม่มีปัญหาสังคมต่อไป ในอนาคตครับ
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็อยากจะจัดขึ้นมาเพื่อเพื่อส่งเสริมการการขายของการท่องเที่ยวนะครับ
ถ้านักท่องเที่ยวมามาที่จังหวัดสุพรรณบุรีแล้วมานอนพักค้างเนี่ย
ถ้าทุกๆคนนะครับ นำนำเงินมามาใช้จับจ่ายใช้สอยเป็นค่าโรงแรมค่าอาหารต่างๆ
ในในจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยสักคนละคนละพันห้าเนี่ยผมก็ว่าจะขอบคุณมากเลย
เศรษฐกิจก็ดีขึ้นดีขึ้นชาวบ้านเขาก็ลืมตาอ้าปากได้

ในกิจกรรมของงานเนี่ยครับมีมีฮะมีพงเทพกระโดนชำนาญมีอ่า
คุณ เห็นบอกว่ามีโจอี้บอย ก็ไป ไทยธนาวุฒิโมเดิร์นด็อก
ครับผม ครับนะคุณคุณสุชาติเดอะวอยซ์ก็ไปด้วย
คือสามวันนี้คือจะมาแบบแวะเวียนกันมาหมดเลยใช่ไหม
คือในแต่ละคืนเนี่ยจะมีนักดนตรีเนี่ยสับเปลี่ยน
หมุนเวียนกันเข้ามาหลากหลายอารมณ์ฮะหลากหลาย อารมณ์ ครับ อืม อืม
นะครับเพราะดนตรีเนี่ยไม่มีผู้หญิงผู้ชายไม่มีคนแก่คนเท่านะครับ
เข้าได้กับทุกวัยทุกคนเลย เนี่ยฮะตามที่ปรากฏบนหน้า

คือสามวันนี้คุณผู้ชมคุณผู้ชมไปได้ทั้งสามวันนะครับ
ทั้งสุพรรณทั้งจังหวัดอื่นที่บอกไปใช่ไหมฮะ
ถ้าถ้าท่านเที่ยวธรรมชาติเต็มอิ่มแล้วเนี่ย ก็สามารถที่จะมาที่อู่ทอง ครับ
ซึ่งเมืองอูทองเนี่ยเราเรียกกันว่าเมืองธรวดีนะครับ
ตอนนี้ส่วนก็จะไปที่พระใหญ่กัน นะครับ ครับ
ก็จะไปชม ความเก่าแก่ของของของอารยธรรมธราวดี นะครับครับ
ตอนนี้ก็มีงานอยู่ที่วัดเขาพระเช่นเดียวกันนะครับ

ท้ายสั้นครับท่านครับเชิญชวนคุณผู้ชมหน่อยครับ
งานจะเริ่มเมื่อไหร่มีถึงเมื่อไหร่แล้วจะไปได้ที่ไหนจัดที่ไหนครับ ครับ
ก็อยากจะนำเรียนท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
งานตั้งแต่วันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้นะครับ
ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ด นาฬิกาจนถึง ยี่สิบสองนาฬิกาของทุกคืนนะฮะ ก็
เรียนเชิญทุกท่านมามาเที่ยวมาชิมมาช็อปมาแชร์
มีทั้งโอท็อปมีการขายสินค้าต่างๆของชาวบ้านนะครับ
แล้วก็จะมีกิจกรรมอื่นเนี่ยนะครับ
มีทั้งเวทีใหญ่ เวทีเล็กเวทีเล็กให้ชนชนเผ่าต่างๆมาแสดง นะครับครับ ครับ
รับรองได้ว่า คนสุพรรณบุรีนะครับ
คนสุพรรณบุรีจะยินดีต้อนรับทุกๆท่านมา
แล้วก็ขอรับปากกับทุกท่านนะครับว่า
คนสุพรรณบุรีจะเป็นเจ้าบ้านที่ดี

จะมีความยิ้มแย้มแจ่มใสจะไม่เอาเปรียบประชาคนที่มาเที่ยว เที่ยวเที่ยวที่ครั้งนี้นะครับ ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารการกินหรือที่พักที่อะไรต่างเนี่ย
เรารับรองได้ว่าคนสุพรรณบุรีไม่เอาเปรียบคน นะครับ ครับ

ฟังแล้วอยากไปคุณผู้ชมเตรียมแพ็กกระเป๋าครับ
เสาร์อาทิตย์นี้ถ้ายังไม่รู้จะไปไหน
ไปเที่ยวสุพรรณบุรีกับเทศกาลดนตรี สามร้อยหกสิบ องศาครับ
วันนี้ผมต้องขอขอบพระคุณคุณเสถียรพงศ์มากสุริครับ
ท่านรองผู้ว่ามราชการจังหวัดสุพรรณบุรีที่มาพูด

ขอบพระคุณครับ ครับ ขอบคุณครับคุณก๊อฟ